เป็นสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยหรือเปล่า

คณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐประจำประเทศไทย
บางตอนค่ะ โอ้น่ากลัวนะแล้วดูสายสื่อสารสิคะพี่เบิร์ดดอม
โอ้ยนี่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะ

ใจคอไม่ดีเลยเมื่อคืนเห็นพาดหัวข่าวแล้วโหใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลย

ใช่ค่ะเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
จุดที่เกิดเพลิงไหม้เป็นอาคารของสำนักงาน
คณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐประจำประเทศไทยนะ
ซึ่งอยู่ติดกับสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
ถึงว่ารายงานตอนแรกนึกว่าสถานทูตเยอรมัน
ใช่อยู่ในซอยสาธรณ์หนึ่งถนนสาธรณ์ใต้
แขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานครนะคะ
จุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยเป็นอาคารสองชั้นปัจจุบัน
ค่อยเบาใจได้หน่อยไม่มีผู้พักอาศัยหรือว่าทำงานอยู่ด้านใน
ปลูกอยู่ในรัวรอบขอบชิดแล้วก็กุญแจล็อกไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการวางหัวฉีดน้ำจากด้านนอกรั้วอาคาร
ใช้เวลาไม่นานค่ะสิบห้านาทีที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้จากการสอบถามนายจิราพงศ์อริยวงศ์พิทักษ์
เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่เข้าไปช่วยระงับเหตุบอกว่า
ต้นเพลิงเกิดจากบริเวณชั้นสองของตัวอาคาร
ไฟลุกลามไปที่ปล่องแอร์ฝ้าเพดานก็เลยทำให้ระบบไฟแล้วก็ระบบแอร์รวมถึงหลังคาเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ
เบื้องต้นเอาให้สบายใจนะคุณผู้ชม
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้จริง
พอถอพิสูจน์หลักฐานต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็วันนี้แหละน่าจะรู้แหละสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรนะคะ
น่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรไหมปิดไม่ให้ใครใช้บริการ